คุณผู้ชมครับไปกันที่วัดสว่างอารมณ์นครปฐมกันหน่อย
ยิ่งใกล้วันสลากินแบ่งรัฐบาลออกแบบนี้
แห่กันไปขอโชคขอลาบกันเยอะแยะ
ไหมยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ดอ่าเหลืออีกสามวัน
มีหรือยังในใจนะคุณมีผมฝัน
ฝันทุกงวดเลยอะทำไมฝันทุกวันฝันเก่งขนาดนี้เลยเหรอคุณ
นี้เรียกเสียนะ ผมฝัน พูดเล่นเอาอ่านต่อ จริงเหรอ
คุณผู้ชมไปดูวัดสว่างอารมณ์กันก่อนนะคะ
เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยที่เป็นที่นิยมที่คนชอบไปขอโชคขอลาบมากคือกุมารทองจุกดำ
บรรยากาศเนี่ยค่ะคึกคักเลยเพราะว่ายิ่งใกล้วันหวยออกนะคะ
บรรดานักเสี่ยงโชคขอโชคขอลาบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เขาก็เดินทางไปกราบไหว้ขอพรโชคลาภกันที่วัด
ซึ่งก็มีทั้งพระพุทธรูปพระเงินพระทอง
ที่เคยให้โชคลาภคอหัวถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะคะ
มีหุ่นปั้นตาทองงิ้วรายแล้วก็กุมารทองจุกดำค่ะ
ด้านหน้าเนี่ยคุณผู้ชมลองดูสิของเส้นไหว้เนี่ยเยอะแยะมากมาย
คนส่วนใหญ่นะคะก็จะมาขอพรด้วยวิธีจุดทูบบนสิ่งของ
แล้วก็เขย่าเซียมซีหาตัวเลขคนถูกรางวัลเนี่ยมีทุกงวดเลยนะมาที่เนี่ย
คือมันต้องได้สักเลขหนึ่งอะค่ะ จากนั้นเนี่ยพอถูกปุ๊บเขาก็เอาของเส้นของไหว้มาวางเต็มไปหมดเลยเนี่ยเนี่ย
มีปืนของเด็กเล่นใช่ไหมด้วยความที่เป็นกุมารทองไง
ก็จะเป็นของเด็กมีแว่นมีปืนมีของเล่นเนี่ยค่ะเต็มไปหมดเลย
ทางวัดเขาก็จะเก็บไปแจกเด็กในชุมชนแล้วก็เอาไปแจกเด็กในวันเด็กแห่งชาติด้วย
ขันน้ำมนต์อีกเหรอ จะเช็คอย่างเงี้ย อันไหน ไหนกระซิบซิ เขียนมาเขียน ไม่ได้เหรอ เผื่อมันตรงกันเออเช็ค หน่อย ไม่มีไม่มี เดี๋ยวเคลื่อนเดี๋ยวเคลื่อน ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเคลื่อน